เพราะว่าเขาเมาส์มอยกันบอกว่าเบลล่ารานี

ถูกที่บอกว่าเป็นนักข่าวผีแล้วคุณผู้ชม
ก็เหตุเกิดกันตอนวันลอยกระทงนั่นแหละนะคะ

ผู้ชายคนนี้ได้ประกันตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ

เป็นภาพที่คุณเบลล่าเนี่ยกำลังอยู่ท่ามกลาง

คุณผู้ชมคะดูเนี่ยผู้ชายอยู่ด้านหลังเลย
แล้วจะมีจังหวะหนึ่งที่เบลล่าถอยมา

เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้เอากล้องติดรองเท้า
ออกมาหรือเปล่าแต่ว่าเท่าที่พี่แจ๊กกะลินได้คุยกับน้องแพทิเซีย
วันที่เขาไปเจอตำรวจเขาบอกว่ามีสี่คน
ที่น้องเห็นมาแล้วเนาะ ที่โดนถ่ายใต้กระโปรงนะคะ
คนหนึ่งที่เคยนำเสนอข่าวไปแล้วก็เป็นนักข่าวอยู่ช่องหนึ่ง

ก็ไม่รู้นะคะว่าเบลล่าจะเป็นอีกหนึ่งรายหรือเปล่า
ที่โดนกันไปแต่ว่าเรื่องนี้ต้องระวังนะคะคุณผู้ชม
ดิฉันหวั่นใจพี่แจ๊กกะรีนมากกว่าเบลล่าอีกนะ